คุณผู้ชมบ้านไหนจ้างแม่บ้านกันบ้างไหมครับ

ไม่ได้จ้างทำกันเองทำกันเอง

แล้วปรากฏว่ากลับมาถึงบ้าน
โอ้โห โดนยกเขา

ดูสภาพสิคะนี่คือโดนงัดเห็นเลย
เขาบอกว่าถ้าจะให้สงสัยสงสัย
แม่บ้านที่เป็นผู้บกพร่องทางสายตาคือเธอตาบอดข้างเดียว

โอ้โหเนี่ยพี่อุ๋ยดูสิเนี่ยบ้านผมอะถูกงัดจนเป็นรอยแบบนี้เลยอะ

บานกุญแจก็ถูกงัดจนน็อตที่ยึดกับประตูถูกง้างออก
ในบ้านถูกลื้อค้นกระจุยกระจาย
กล่องพลาสติกถูกเปิดบ้านเละไปหมด
มีมีดปลายแหลมกับสากตกอยู่ในกล่องด้วย
มีทรัพย์สินในบ้านถูกขโมยไปรวมมูลค่าเนี่ยเป็นล้านเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ
พอดีเจ้าของบ้านมาทำงานที่กรุงเทพก็เลยได้เจอกัน
ชื่อนางสาวธรรมจารีลิ้มสุวรรณหรือว่าคุณเจี๊ยบ
เธอเล่าบอกว่าคือปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
คือปกติบ้านเธอจ้างแม่บ้านเนาะ
แล้วช่วงปีใหม่เนี่ยแม่บ้านที่เป็นผู้หญิงที่เธอจ้างไว้เนี่ย
เขาขอลาพักผ่อน สองถึงสี่ มกราคม
แม่บ้านคนนี้ก็เลยบอกว่าโอเค

เพราะว่าจังหวะที่แม่บ้านลาก็ต้องหาคนมาแทนดูแลบ้านอะเนาะ

นี่นี่คนนี้แหละคือคนที่มาแทนคือเธอตาบอดข้างนึง
ก็ตั้งใจจะเอามาแทนเพื่อดูแลพ่อของเจ้าของบ้านที่ป่วยติดเตียงด้วย
ทีนี้แม่บ้านคนนี้ที่ว่ามาแทงเนี่ย
ชื่อว่าธัญลักษณ์สะปัญญาหรือว่าคุณเกดวัยสี่สิบเจ็ดปี
ว่าจ้างกันวันละห้าร้อยมาทำหน้าที่

แม่บ้านหญิงที่เป็นแม่บ้านประจำเขาการันตีเลยนะ
บอกว่าเกรดไว้ใจได้เลยค่ะคุณผู้หญิง
รู้จักมานานเกดเป็นชาวบุรีรำ

เคยดูแลสามีฝรั่งที่ติดเตียงมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทำงานบ้านงานอะไรไม่น่าจะบกพร่อง
แล้วก็เรื่องการดูแลคุณพ่อของคุณเจี๊ยบที่ไม่สบายอยู่เนี่ย
รับรองเลยค่ะเกดดูแลได้แน่นอน

คุณเจี๊ยบก็โอเคไหนแม่บ้านที่อยู่ด้วยกันมานาน
เขายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะก็รับไว้

มกราคมเธอไปรับนางเกดตรงจุดลงรถโดยสาร
แล้วก็รับมาบ้านที่อำเภอพนมสารคาม
ทีนี้จังหวะที่นางเกดอยู่บ้านเนี่ย
คุณเจี๊ยบก็สังเกตนะเขาก็มองแหละ
เนื่องจากว่าก็เป็นคนที่เพิ่งมาใหม่เนาะ

เห็นว่ารักษณะดูแปลกค่ะ
คือชอบยกชามข้าวออกไปกินข้างนอกคนเดียว

เหมือนมีการสนทนาพูดคุยใครแต่ว่าออกไปอยู่ข้างนอก
กลางดึกชอบไปยืนจ้องมองพ่อของคุณเจี๊ยบที่ป่วยติดเตียง

แล้วก็ยืนมอง อยู่แบบนั้นนะคะอืม
แต่สิ่งที่ทำให้คุณเจี๊ยบสงสัยก็คือว่า
ทางแม่บ้านหญิงบอกว่าเกดเคยดูแลสามีฝรั่งที่ป่วยติดเตียงมาก่อนใช่ไหม
แต่พอเธอเห็นนางเกดปฏิบัติกับพ่อเธอแล้วเนี่ย
เฮ้ย เขาเหมือนคนทำอะไรไม่เป็นเลยอะ
นี่เคยดูแลผู้ป่วยมาจริงหรือเปล่าคุณเจี๊ยบก็สงสัยค่ะ
จนกระทั่งสี่มกราคมคุณเจี๊ยบเนี่ยออกจากบ้านตอนสิบเอ็ดโมง
แล้วช่วงเย็นสามีคุณเจี๊ยบกลับมาที่บ้าน
โอ้โหตายแล้ว
ห้องนอนที่ล็อกสองชั้นด้วยนะ
ถูกงัดแงะเข้าไปด้วยอุปกรณ์ทำครัวก็คือมีดยาวกับสากที่เธอเจออยู่ในกล่องนั่นแหละ

สินในห้องถูกลื้อค้นหมดเลย
พระเครื่องชุดใหญ่ของสามีคุณเจี๊ยบหายเกลี้ยงค่ะ
โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องก็หาย
กระเป๋าหลุยวิตตองสามใบก็หาย
เงินสดจำนวนนึงก็หาย

แล้วสิ่งที่ทำร้ายจิตใจคุณเจี๊ยบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือนางเกดที่จะบอกว่ามาดูแลบ้านดูแลพ่อเธอที่ป่วยมีประสบการณ์
ให้พ่อคุณเจี๊ยบซึ่งพ่อคุณเจี๊ยบเป็นพระสงฆ์นะ

นอนจมอึนอนจมฉี่อยู่ที่เตียง
คุณเจี๊ยบบอกโอ้โห รับไม่ได้จริง
คุณเล่นกับความไว้ใจของคนเล่นกับความสงสาร

คือมูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะ
แต่ว่าทางจิตใจสำหรับคนที่เป็นลูก
ที่เจอภาพพ่ออยู่อย่างนั้นมันรับไม่ได้ ของภายนอกเรายังไม่ได้เจ็บเท่า ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องค่ะ

อันนี้คือเรื่องที่บีบหัวใจคนเป็นลูก
คือทิ้งพ่อเธอนอนจมแบบกองอึกกองฉี่ใช่ไหม

เพราะว่าเกรดเนี่ยนะ
หม้อแกงไว้บนเตาแก๊สในห้องครัวแล้วเปิดแก๊สทิ้งเอาไว้
ตัวเองหายออกจากบ้านไปแล้วแต่แก๊สเนี่ยเปิดทิ้งเอาไว้
คุณเกดบอกว่าโอ้โหนี่ตั้งใจให้เกิดไฟไหม้ให้มันระเบิดเพื่อจะอะไรหรือเปล่าเนี่ย

แก๊สมันใกล้หมดพอดีมันเลยไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นอะ

ทีนี้มันก็จะแทบไม่รู้แล้วว่าทรัพย์สินอะไรหายหรือเปล่า
ถูกต้องแถมพ่อเธอที่ป่วยติดเตียงจะเป็นยังไงอะ

มันเรื่องใหญ่มากเลยนะคะคุณเจี๊ยบเลยไปแจ้งความสพพนมสารคามทันที
แต่ตำรวจบอกว่าคุณเจี๊ยบ

คุณช่วยไปปริ้นต์ภาพจุดเกิดเหตุภาพในห้องมาให้ตำรวจดูหน่อยได้ไหม
เธอก็เลยบอกว่าตำรวจบอกว่าจะแจ้งความได้ต้องปริ้นภาพเหล่านี้มาให้ดูก่อน

ไปแจ้งความตำรวจชอบให้ผู้เสียหายไปหาหลักฐานมาให้เหรอ

อันนี้ฝากตำรวจสพพนมสารคามตอบให้หน่อยละกันเนาะ

ทีมข่าวเราไปที่ตำบลละหารทรายนะคะที่จังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของนางเกดค่ะ

ลูกสาวกับสามีฝรั่งไปอยู่ชนบุรีนานแล้ว
แล้วสามีฝรั่งเนี่ยเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

ลูกสาวตาบอดข้างนึงมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ปกติเธอกับลูกก็มีการโทรคุยกันสัก

ไม่ได้คุยกันเลย รับจ้างอะไรคุณยายรู้ไหมคะ เป็นแม่บ้านเขา อืมเป็นแม่บ้าน แล้วติดต่อหาคุณยายบ้างไหมคะ เมื่อก่อนมาเกณฑ์ก็โทรมาอยู่ ไม่ไม่ช่วงนี้เขาโทรมาไหม โทรมาสองสามมื้อแล้ว ทีมข่าวตรวจสอบดูนะคะก็ปรากฏว่านางธัญญาลักษณ์หรือว่าเกตเนี่ยนะเคยตกเป็น
บินบรรลือฤทธิ์เคยให้ความช่วยเหลือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกหนึ่ง ค่ะ

คุณผู้ชมเราย้อนกลับไปหน่อยนะห้าปีก่อน
เกรดอยู่กับสามีชาวอังกฤษที่มีน้ำหนักตัวถึงสองร้อยกิโลกรัม

ต้องไปขอข้าววัดมาเลี้ยงครอบครัว
สามีก็กินได้แค่ปลากระป๋องกับบะหมี่สำเร็จรูป
เธอก็ไม่ยอมทิ้งสามีจนกระทั่งเนี่ยคุณบินบรือฤทธิ์เข้าไปช่วยเหลือไง
เกรดในวันนั้นที่คอยดูแลสามีทุ่มเททุกอย่างให้สามี
กับเกรดในวันนี้ที่มายกเขาบ้านของคุณเจี๊ยบ

คุณเจี๊ยบเนี่ยก็เดี๋ยวต้องคงต้องปริ้นต์ภาพพิ้น
ปริ้นอะไรไปให้ตำรวจเนาะถึงจะแจ้งความได้ แต่ถ้าคุณเกดดูอยู่ คุณเกดดูอยู่หรือถ้าแม่บ้านที่การันตีว่าคุณ ครับ
เกตไว้ใจได้เนี่ยดูอยู่ลองออกมาชี้แจงได้นะคะ
แจ้งผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ได้ว่าเอ๊ะเธอเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเธอไม่ได้เกี่ยวเลยมันเป็นโจรคนอื่นหรือเปล่าที่มายกเขาบ้านของคุณเจี๊ยบเนี่ยลองออกมาชี้แจงหน่อยสิ แต่ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะฮะ ล่าสุดมีความคืบหน้าเพราะช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา เกตติดต่อมาค่ะ เกตว่าไงรู้ไหมคะ ครับ อันนี้คือตำรวจบอกใช่ไหม
นี่ภาพที่โรงพักเลยเนี่ย เกดติดต่อมาบอกว่า เกดขอมอบตัว
สพพนมสารคาม มามอบตัวเองเลยเหรอ ใช่ ขอมอบตัวและขอคืนของกลาง
อ้าวแปลว่าเกรดเอาไป โอ้โห ตำรวจแจ้งข้อหาเลยนะคะ
ลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองคนหรือทรัพย์
ซึ่งเกด ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ สรุปแล้วก็คือ เกดยกเขาจริงๆ
แต่จะด้วยสาเหตุอะไรความจำเป็นหรืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วแหละ
ที่ต้องสืบสวนสอบสวนว่าทำทำไม คือจำเป็นยังไงคุณก็ไปทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไหมนี่มันคือมิจฉาชีพ ใช่มันคือการขโมยมันคือผิดกฎหมายอะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเขาสอบสวนขยายผลเนี่ยผมว่ามันต้องเอาให้ชัดด้วยว่าไอ้เรื่องที่ว่า
ไปเปิดเตาแก๊สไปตั้งไฟเอาไว้แล้วแก๊สมันหมดก่อนนะไฟมันเลยไม่ลุกไม่ไหม้อะ
ลืมหรือตั้งใจ อืม โอ้โห อ่าเผื่อใครเคยประสบเหตุกับกรณีนี้เพิ่มเติมก็ลองติดต่อสำรวจเพิ่มเติมนะครับ
สพพนมสรคามนะฮะตอนนี้ได้ตัวอยู่นะฮะ ครับ ใช่ค่ะก็ ติดต่อกันได้นะคะคุณ